ไปดูเรื่องนี้กันค่ะคุณซันนี่ยูโฟค่ะตอนนี้ญาติเดินทางมารับศพกลับไปทำพิธีทางศาสนานะคะ
แล้วก็ย่าก็บอกว่ารับรู้ว่าคุณซันนี่เนี่ยป่วยมานานแล้วแต่ว่าคุณซันนี่เองเนี่ยมักจะไม่บอกกับใครว่าตัวเองป่วยหนักขนาดไหน
เพราะว่าไม่อยากให้ใครเป็นห่วงนะคะเนี่ยค่ะขณะที่ผลการชนสูตรออกมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
พบว่าระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวแล้วก็เนี่ยค่ะทำให้คุณซันนี่เสียชีวิตค่ะ ครับ
พี่สาวกับหลานชายนะคะของคุณซันนี่นะคะไปรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
หลานชายคุณซันนี่บอกว่าทางครอบครัวเนี่ยรับรู้อาการป่วยไทรอยด์เรื้อรังของคุณซันนี่อยู่แล้ว
แต่ไม่รู้รายละเอียดว่าป่วยหนักแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณซันนี่เป็นมะเร็งในช่องท้องค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วคุณซันนี่จะไม่บอกรายละเอียดอาการเจ็บป่วยกับญาติพี่น้อง
จะบอกก็ต่อเมื่อเขารักษาหายแล้วเพราะไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงค่ะ
เนี่ยค่ะส่วนผลการชนะสูตรเบื้องต้นแพทย์บอกว่าระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
แล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนำร่างคุณซันนี่มาที่วัดเหล่าย่านพระรามสองค่ะ
มาทำพิธีรดน้ำศพช่วงสี่โมงเย็นซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เพื่อนร่วมวงการครอบครัวญาติญาตินะคะเพื่อนก็อย่างคุณนิก วงยูโฟนะคะ
คุณโก้ธีรศักดิ์มาร่วมแสดงความอาลัยคุณโก้เนี่ยเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วคุณซันนี่เป็นรุ่นพี่ที่น่ารัก
จะเจ็บจะป่วยไม่เคยขอความช่วยเหลือคนอื่นเลยค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดอยู่ในใจแล้วก็เพื่อน
เพื่อนหลายคนที่แบบรู้รู้กันวงในเนี่ย
ก็คือเหมือนเขามีภาวะแบบเหมือนซึมเศร้า ด้วยความซึมเศร้าตรงนี้หรือเปล่า
ทำให้แกเนี่ยเวลามีเรื่องทุกข์ใจแกจะปลีกวิเวก
ไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากบอกใครจนทำให้เราหลายหลายคนก็เลยแบบ
แบบ พลาดอะ พลาดพลาดโอกาสที่จะแบบได้คุยกันหรือได้ช่วยเหลือ

เขาเป็นรุ่นพี่ที่ดีเป็น
เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนแล้วก็ในวงการ
เรื่องของคำแนะนำหรือว่ากำลังใจ เนี่ยค่ะ
ทีมงานข่าวเย็นไทยรัฐทีวีนะคะ แล้วก็ เราสองคนก็ ขอแ สดงความแต่สิ่งหนึ่งที่เราอะ คิดอยู่ในใจแล้วก็
อะไรกับคุณ ซันนี่ ตรง นี้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยนะคะ นะคะ เอ่อเพื่อนๆ หลายๆคนที่แบบรู้ๆกันวงใน
สำหรับสุนัขสองตัวของคุณซันนี่ที่ไปเจอที่อยู่ในห้องเนี่ยค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงสุนัขว่าแล้วจะยังไงต่อไป
ส่วนเจ้ามันนี่เนี่ยมันนี่นี่เป็นสุนัขจรจัดที่ซันนี่ช่วยมา
ยังตื่นกลัวมากแล้วก็ยังท้องเสียมีความเครียดอยู่นิดหน่อย
คุณเก๋บอกว่าเดี๋ยวจะให้ถ้าใครจะเอาไปดูแลต่อทางมูลนิธิก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้รับอนุญาตจากคุณแม่แล้วนะคะให้ให้เอาสองตัวนี้มาดูแลก่อน
ก่อนที่จะส่งต่อไปให้บุคคลอื่นที่อยากจะรับดูแลต่อไปเพราะว่าคุณแม่บอกว่าดูแลไม่ไหว นะคะอืม
คุณแม่ซันพี่ซันนี่เพิ่งบอกเลยว่าเออจะยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิเดอะไวท์เสียงจากเราให้ช่วยหาบ้านหลังสุด

เก๋ก็ต้องมีการทำเอกสารเซ็นมอบยกเป็นกรรมสิทธิ์ให้กับมูลนิธิเรา

เพราะว่าพอดีอาทิตย์นี้พี่เกดคิวเต็มมากเลย
ถ้าทันเดี๋ยวจะเอาเอกสารไปให้คุณแม่เซ็นค่ะ
เนี่ยค่ะสุนัขสองตัวนี้ก็อยู่ ในห้องกับคุณซันนี่ตลอดคุณแม่ สะดวก

มันก็เหมือนกับว่าอยู่เป็นเพื่อนกันด้วย
แล้วก็ด้วยความที่เขาอยู่ในห้อง
สุนัขเองก็ไม่ได้ออกกำลังกายมันก็จะมีความเครียดด้วย

เพราะว่าต้องจากกับเจ้าของนะคะ
แต่ก็ค่อยดีขึ้นเดี๋ยวคงจะมีการคัดเลือก
คนที่จะนำไปดูแลต่อต่อไปนะคะ
คุณเก๋บอกว่าเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ